มาดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมืองกันหน่อย
แล้วก็เพนกวินเนี่ยนะเขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกจากเรือนจำ

รถพยาบาลต้องมารับเพราะว่าเขาอดอาหารไปเดือนนึงใช่ไหม

ประมาณนั้นนี่คือคุณพระฤทธิวารักษ์นะครับ
หรือว่าเพนกวินแก่นำกลุ่มรัศดรนะครับ
หลังจากสารท่านอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะ
จากโรงพยาบาลรัชธรรมเนี่ยเมื่อช่วงเวลาสามทุ่ม
โดยมีรถตู้ของโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ
เพราะว่าเพนกวินเนี่ยเขาอดอาหารนะฮะ
อดอาหารมาประมาณเดือนหนึ่งได้เดือนกว่านะครับ
โดยเจ้าตัวก็ยังชูสามนิ้วเนี่ยฮะ
ตั้งแต่คือกล้องจับเลยแหละกล้องจับปั๊บเขาก็ชูสามนิ้ว
แล้วก็นำขึ้นรถตอนรถออกก็ยังชูสามนิ้วอยู่
นั่งรถยนต์ส่วนตัวกับคุณแม่เนี่ยออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
โดยลดกระจกลงแล้วก็ทักทายมวลชนเช่นเดียวกันนะครับ

คุณผู้ชมครับการปล่อยตัวชั่วคราวสารกำหนดเงื่อนไขแบบนี้ฮะ
คือห้ามกระทำการเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ห้ามก่อความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง
ห้ามออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลท่าน
และให้มาสารตามกำหนดนัดนะครับ
และมีการแต่งตั้งผู้กำกับดูแลจำเลยให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขด้วย
นะครับแกนนำอีกคนของกลุ่มราศดรเนี่ยนะครับ
แล้วก็มวลชนจำนวนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
มารอรับแล้วก็ให้กำลังใจกันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะฮะ
ส่วนนายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยอง

สารให้เลื่อนการไต่สวนออกไปก่อน

แจ้งผลการตรวจโรคโควิดสิบเก้าของนายพานุพงศ์

ผลแจ้งมาเมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ว่านายพานุพงศ์เนี่ยเขามีประวัตินะฮะ
สัมผัสใกล้ชิดกับ ทนายอานนท์นำพาไงนะฮะ
จำเลยอีกคนในคดีที่ยืนยันว่าติดเชื้อ
จึงต้องรอผลการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ